ประกาศมติที่ประชุมทราบตามข้อบังคับข้อ หกสิบ และข้อ สามสิบเจ็ด นะครับ ผลการผลการลงคะแนนเสียงมีดังนี้นะครับ เห็นชอบ สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียง ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เสียง งดออกเสียง แปดสิบเอ็ด เสียงนะครับ
เป็นอันว่า นายเศรษฐาทวีสิน ได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่ง
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา

มติของที่ประชุมเห็นชอบการแต่งตั้ง
นายเศรษฐาทวีสิน ให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่ง
ท่านสมาชิกครับวันนี้เราได้พิจารณาเป็นเวลาพอสมควรแล้ว
ระเบียบวาระที่เหลือขอเลื่อนไปก่อน
ท่านประธานรัฐสภาจะกำหนดวันประชุม
นี้ต่อไป ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่มาประชุม ผมขอปิดประชุมนะครับ